ไปดูเรื่องราวดีที่ต้องบอกต่อกันหน่อยนะคะ
เป็นสถานที่เก่าแก่ของจังหวัดราชบุรี
ราชบุรีเป็นเมืองที่น่าท่องเที่ยวมาก
มีเรื่องราวให้เราติดตามกันเยอะแยะมากเลย
แต่ว่าที่ที่จะพาไปเนี่ยเป็นโรงพิมพ์ค่ะ

เป็นโรงพิมพ์ที่เก่าแก่นับร้อยปีเลยของจังหวัดราชบุรี
เขาบอกว่าตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง

เรื่องราวดีแบบนี้รู้แล้วไม่เก็บไว้เพราะว่าเรารู้แล้วบอกต่อ เรื่องดีดีเด็ดเด็ดรู้แล้วเก็บไว้คนเดียวได้ไงของแบบนี้มันต้องรู้แล้วบอกต่อ

พวกเราทุกคนกำลังอยู่ในยุคที่อะไรก็รวดเร็วทันใจ
อุปกรณ์อำนวยความสะดวกที่สุดแสนจะทันสมัยก็มีรอบตัว
แต่มีอีกหนึ่งสถานที่ที่เหมือนการเวลาได้ถูกหยุดไว้
นั่นคือตลาดน้ำหลักห้าจังหวัดราชบุรีที่ยังคงไว้ซึ่งวิถีชีวิตดั้งเดิม
แต่ในวันนี้ไม่ได้พาคุณผู้ชมมาอิ่มเอิมไปกับตลาดน้ำอย่างเดียว
เพราะเราจะมาย้อนเวลาไปกับโรงพิมพ์ที่ตั้งอยู่ที่นี่
ที่มีอายุตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
นั่นก็คือโรงพิมพ์เจริญศิลป์แห่งนี้
โรงพิมพ์เจริญศิลป์นี้เนี่ยก่อตั้งมาเกือบร้อยปีแล้วล่ะเนี่ย
แต่ไม่ใช่แค่โรงพิมพ์ที่มีอายุเก่าแก่นะ
เพราะแม้แต่อุปกรณ์ต่างที่เห็นว่ายังใช้งานได้ดี
ก็มีอายุไม่ต่างกับโรงพิมพ์นะครับ
สมัยก่อนเขาเรียกแท่นกิ๊กอะ เข้าไปทีก็ได้ใบเข้าทีได้ใบเขาเรียกแท่นกิ๊ก
คือเราเอานี่ขึ้นเนี่ย ก็ได้ใบเดียว

ใช่เขาเรียกแท่นกิ๊กไปไหนไม่ได้เลย
ลุงน้อยก็ยังคงอยู่กับที่โรงพิมพ์เจริญศิลป์ไม่ไปไหน
ทำให้ในวันนี้ลุงน้อยเป็นช่างพิมพ์เพียงคนเดียวของโรงพิมพ์
เพราะความรักที่มีให้กับโรงพิมพ์และคุณเจริญศิลป์เจ้าของโรงพิมพ์รุ่นแรก
อยู่กับแกมาประมาณสี่สิบจะย่างสี่สิบเจ็ดปีปีนี้ตั้งหนึ่งสี่
ป่วย แกป่วยวันแรกผมถ้าเป็นลมไม่ใช่พ่อมันพ่อถ้าร้องไห้ร้องไห้ร้องไห้
แกพูดว่า ช่วยอนุรักษ์ไว้ให้ที ผมก็รับคำแกว่าเออ อยู่ช่วย
บางคนเขาก็อยู่ได้ยังไงผมไม่ได้อยู่ด้วยอำนาจเงินนะอยู่ด้วยน้ำใจ ป๊า
ทุกวันนี้แม้งานของโรงพิมพ์เจริญศิลป์จะลดลงแต่ก็ยังมีลูกค้าเก่าที่เคยใช้บริการตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อแม่
ที่ยังคงสั่งพิมพ์การ์ดงานบวชงานแต่งสลับกับงานสารเจ้าอยู่บ้าง
แม้คุณเจริญสินจะจากไปแต่ทายาทรุ่นสองอย่างคุณปรีชา
ยังคงรับไม้ต่ออนุรักษ์กิจการที่ทรงคุณค่านี้ไว้จนถึงปัจจุบัน
ก็รับช่วงต่อมานี่ถือว่าเป็นแค่เป็นรุ่นรุ่นสองเองก็รู้สึกว่าเราจะต้องอนุรักษ์มันนะฮะ
เพราะว่าเขาทำมาตั้ง เขาทำมานานห้าสิบปีเขามีแบบรู้สึกผูกพัน รู้สึกเขาภูมิใจอะภูมิใจที่มีอาชีพนี้
พอได้รับกิจการนี้มาเราก็คิดว่า น่าจะ อนุรักษ์ประสานมันให้ยั่งยืนต่อไป
อีกหนึ่งสิ่งสำคัญนั่นก็คือตัวพิมพ์ตะกัว
ที่ก่อนพิมพ์จะต้องนำตัวพิมพ์มาร้อยเรียงเป็นข้อความที่ต้องการ
วิธีการเรียงก็ไม่ใช่ง่ายนะครับ
เพราะตัวพิมพ์ตะกัวที่นี่มีเป็นหมื่นตัวเลยล่ะครับ
คุณพระ ตัวพิมพ์ตะกัวที่ถูกใช้งานมาเกือบร้อยปี
เริ่มแตกหักชำรุดไปทีละตัวทีละตัว
ซึ่งถือเป็นเรื่องใหญ่ของโรงพิมพ์มากครับ
อาจจะทำให้ปิดกิจการก็เป็นได้นะ

คือเราต้องค่อยทำไปอย่าใช้มาก

สมมุติถ้าวันหนึ่งมันเวลาผ่านไปนานแล้ว

มันยากสำหรับคนที่ ไม่รักงานตรงนี้
แม้ในวันนี้โลกจะหมุนไปเร็วแค่ไหน
แต่เหมือนลุงน้อยและโรงพิมพ์เจริญศิลป์
ยังคงค่อยหมุนไปอย่างช้า

ได้เรียนรู้เรื่องราวในอดีตจากพวกเขานั่นเองล่ะครับ
วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ตื่นตาตื่นใจเหมือนกันนะคุณนะ

ใช่แล้วแล้วก็สืบทอดมายาวนานมาก
คือปัจจุบันนี้เราไม่ค่อยได้เห็นโรงพิมพ์แบบนี้
ออกมาพิมพ์การ์ดหรือว่าพิมพ์หนังสือเท่าไหร่แล้วนะ
แต่พอเราเห็นแบบในสมัยก่อน

กว่าคุณจะได้พิมพ์แต่ละตัวคุณต้องมานั่งเรียงกัน
อักษรแต่ละตัวมันมีความหมายมากนะครับ
เป็นกำลังใจให้กับโรงพิมพ์แห่งนี้ด้วยนะครับ